คุณผู้ชมฮะเคยเจอใครที่ขับรถอยู่คันข้างหน้าแล้ว
ก็สายไปสายมาโยกไปเยกมาไหมฮะ

กลัวเหลือเกินกลัวจะต้องไปอยู่ใกล้เขา
แล้วเดี๋ยวหนึ่งเผื่อเขาไปโดนรถข้างหน้า
ชนฝั่งตรงข้ามแล้วก็เด้งมาโดนเรา

แต่ทีนี้คุณผู้ชมมาดูรถเก๋งคันข้างหน้านะครับ
รถคันข้างหลังถ่ายคลิปเอาไว้ได้ตลอดทาง
แล้วบอกว่าโอ๊ยมันเป็นเอียงนะครับ
ง่วงง่วงบอเมาบอง่วงก็ไปนอนเด้อนะครับคุณผู้ชม
ไปดูภาพของรถเก๋งคันนี้กันนะครับ ครับ ไปที่ลาวเปล่าได้เลยเด้อ ห้าหกแปดหกก็สั่น มาจริงๆนี่สุดยอดเลยว่ะ เอาบ่ พอต่ำแล้วเราก็จอดแล้วกันแล้วว่านู่นเราก็ดับเลยว่าสั่นเสียเลยว่าสั่น อันผู้นั่งไอ้สิเมาน้ำกันเนี่ยบัว ไปยัดมาหมดเลย ไปงานไปบุญ
เนี่ยคันหลังก็ยังพอจะมีอารมณ์ขันอยู่บ้างนะ

แล้วก็มีสันนิษฐานหลายอย่างนะคุณนะ

ไปงานเลี้ยงมาหรือเปล่าเอ๊ะยังไง
แต่ว่าพี่คันข้างหลังเนี่ย
เขาทนขับตามคันนี้ไปประมาณสี่นาทีกว่า
โอ้คุณแล้วก็ถ่ายไว้แบบนี้เรื่อย

เห็นรถบางคันก็กล้ากลัวกลัวจะแซงนะฮะ
แล้วก็สุดท้ายไปติดอยู่บริเวณไฟแดงด้วยกัน
แล้วก็คนในรถคันหลังก็พยายามจะถ่าย

เขาจะจอดไหมพี่ จอดคุณ จอดจอด
จอดจอดจอดจอดจอด ถ้าจอดแสดงว่ายังยังพอมีสตินะ

แล้วก็ถ่ายได้ใกล้แค่นี้แหละคุณ

เขาบอกคนที่ขับรถคันสีดำแต่งกายคล้ายพระสงฆ์ด้วยนะ

พร้อมข้อความว่าง่วงกระจอดนอนก่อนเถอะครับ
แล้วก็บอกว่าเกิดขึ้นในพื้นที่ถนนจากอำเภอศรีดา
มุ่งหน้าเข้าอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าของคลิปโพสต์ปุ๊บคนที่เข้ามารับชม

บอกว่าอาการแบบนี้นะน่าจะเป็นอาการของคนเมามากกว่านะครับ
แต่ก็ภาวนาให้ปลอดภัยกันทุกคน
ทั้งคนขับรถสีดำทั้งเพื่อนร่วมทางที่เดิน
เขาบอกแบบนี้คุณน่ากลัวนะแบบนี้นะ